บ้างนะครับที่เดินทางกลับมาประเทศไทย

สัปดาห์สุดท้ายที่ประเทศบังกาเลีย
โดยทางสมคมก็ปล่อยพักไปหนึ่งวันนะครับ
ก่อนกลับมาเข้าแคมป์ตามเดิม

ยกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็กล่าวว่าการเตรียมทีมในไทยเนี่ย
กำชับผู้สอนและนักกีฬาให้ระมัดระวัง
แล้วก็อยู่ในมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า

โดยเฉพาะตัวหลักที่ยังไม่ติดต้องระวังเป็นพิเศษ
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับ
ด้านอัชรพรคงยศก็เปิดเผยว่า
สนามที่สามพยายามชนะอย่างน้อยสนามละหนึ่งแมท

โดยการคาดหวังว่าต้องชนะ
แค่จะพยายามทำเกมของตัวเองให้ดีที่สุด